แล้วก็มีแรงระเบิดที่ชาวบ้านบอกว่าสั่นสะเทือน

แล้วก็รายงานเบื้องต้นที่เรารายงานตั้งแต่ช่วงแรกของรายการนะครับ

ผู้สื่อข่าวของเรานะคุณอภิวัตสุนายาง

ที่ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับ

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิง
แต่ว่าในขณะนี้เพลิงยังคงปะทุอยู่อย่างต่อเนื่อง
และมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นเป็นระยะ
เบื้องต้นได้รับรายงานว่าพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ซึ่งอยู่ระหว่างพิสูจน์อัตลักษณ์จากพอถออยู่นะครับ
ย้อนกลับไปวันนี้เมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่สพเมืองสมุทรสงคราม
ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้เรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่
ที่จอดอยู่บริเวณร่องน้ำระหว่างการซ่อมบำรุง

ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ระดมกำลังเพื่อควบคุมเพลิง
และช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่กระโดดหนีลงน้ำ
คาดว่าเป็นช่างซ่อมบำรุงและทำสีนะครับ
น้ำหนักเรือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตันคลอส
ในเรือมีน้ำมันเตาและน้ำมันดีเซลจำนวน สองหมื่น ลิตรนะครับ
มีลูกเรือทั้งหมดสิบหกคน
ล่าสุดได้รับรายงานว่าบาดเจ็บเล็กน้อยห้าคน
นำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
แล้วก็พบผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ
ซึ่งผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพขาดครึ่งท่อน
เจ้าหน้าที่ได้กู้ร่างขึ้นมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเพื่อชันสูตรแล้ว
ตอนนี้นะครับเรือดังกล่าว
เจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าได้เข้ามาซ่อมบำรุงที่บริษัทอู่ต่อเรือ
มิตรด็อกยาจำกัดตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงคราม

และเมื่อเช้านี้เกิดเหตุเพลิงไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุนะฮะ

แรงระเบิดทำให้บ้านที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยได้รับแรงบิดบีบอัด

และเสียงยังคงดังไกลรัศมีหลายกิโลเมตร
คุณผู้ชม ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับ

ได้ลงเรือพร้อมกับนายสมนึกพรมเขียวนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
แล้วก็นายภูริพัฒน์ธีระกุลพิสุทธิ์นะครับ
รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัย
ลงเรือมาสำรวจรอบเรือ
เพื่อประเมินแล้วก็วางแผน
ที่จะใช้ในการควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่ในขณะนี้นะครับ
จากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าไม่น่ากังวลแล้ว
ตอนนี้กำลังใช้เรือดับเพลิงและรถดับเพลิง
ฉีดน้ำในการหล่อเลี้ยงอยู่เพื่อรอ รถดับโฟมนะครับ
ที่ได้มีการประสานให้เข้ามาฉีดควบคุมเพลิง
ที่ กำลังลุกไหม้อยู่บนเรือณขณะนี้นะครับ
ตอนนี้ได้มีการประสานขอกำลังรถดับโฟม
เพื่อมาทำการดับเพลิงที่ อยู่บนเรือ
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้บริเวณด้านบนเรือนะครับ
ก็ยังมีควันแล้วก็ยังคงมีไฟปะทุอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะ
แล้วก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจ
ในขณะนี้อีกด้วยนะฮะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพบรรยากาศสด
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศสดในตอนนี้กันก่อนฮะ
ตอนนี้ทางทีมข่าวได้รับรายงานจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
บอกว่ารถดับโฟมที่ได้มีการประสานไปเนี่ย
กำลังเคลื่อนตัวที่จะมาถึงแล้วนะฮะ
เดี๋ยวในอีกสักครู่เนี่ยคาดว่าทางเจ้าหน้าที่จะได้ใช้รถดับโฟมเข้ามาฉีด
เพื่อที่จะสกัดเพลิงที่กำลังคงลุกไหม้อยู่อย่างต่อเนื่อง
บรรยากาศในตอนนี้นะครับคุณผู้ชม
ได้มีการอบพยพประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบ
ออกไป จากรัศมีที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร
เพื่อ รักษาความปลอดภัย
ด้วยความกังวลว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะกลับขึ้นมาปะทุอีกครั้งนะฮะ
ได้รับการรายงานเพิ่มเติมมาเมื่อสักครู่นี้เลยครับคุณผู้ชม
ว่าตอนแรกมีผู้สูญหายทั้งหมดเจ็ดราย

โดยในตอนนี้พบ ผู้ที่รอดชีวิตเพิ่มอีกสามราย
เท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยยังมีผู้สูญหายหลงเหลืออยู่อีกสามรายนะครับ
รวมกับผู้เสียชีวิตแล้วอีกหนึ่งราย
รวมทั้งเนี่ยฮะใช้เรือดับเพลิงในการฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไฟที่กำลังประทุอยู่ด้านบนอยู่ครับ
จากการสอบถามผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับ
บอกว่าสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่ช่างบนเรือ
เข้าไปโดนบริเวณถังน้ำมันจนเป็นเหตุทำให้ระเบิดขึ้นนะครับ

หากมีการคืบหน้าเดี๋ยวผมจะรีบกลับรายงาน
รายงานกลับไปให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้ง